ช่วงนี้ต้องจับตาเรื่องของสภาพอากาศมากหน่อยนะคะ

แต่ภาคกลางโดยเฉพาะตอนกลางของประเทศเลยค่ะ
เจอฝนแน่นอนนะคะเพราะว่าจะเป็นอิทธิพลจากหางของพายุวิพา
ต้องระวังตรงไหนตรวจสอบตรงไหนกันบ้าง

โดยร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศเมียนมาลาวแล้วก็เวียดนามตอนบนเนี่ย
เข้าสู่พายุโซนร้อนวิพาบริเวณอ่าวตังเกียประเทศจีนแล้วนะคะ
รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน

จะทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
ส่วนภาคอื่นก็จะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนก็มีกำลังแรง
สำหรับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ ภาคไหนต้องระวังอะไรกันบ้าง
ไปดูภาคเหนือกับตะวันออกเฉียงเหนือก่อนเลยนะคะ

ประชาชนบริเวณดังกล่าวจะต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและตกสะสม
มีน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นได้
มีน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เสี่ยงภัยได้นะคะ
ส่วนทางฝั่งตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคใต้มีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้น
สำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ
ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากไปกว่าสามเมตรด้วย
เพราะฉะนั้นชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองค่ะ
ส่วนเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่หกสิงหาคมเลยนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะพายุโซนร้อนวิภาจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน
เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนบริเวณใกล้เคียงติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ไปดูรายภาคกันเลยคุณผู้ชมคะทางภาคเหนือนะคะ
อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้มีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่
แม่ห้องศร เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา
แล้วก็ตามจังหวัดที่ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยนะคะอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคอีสานฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ
อุณหภูมิจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ภาคกลางฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง องศา คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบอุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ
ถึงแม้ว่าอากาศจะยังร้อนอยู่ก็อย่างที่เตือนกันไปนะคะทางภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลเตรียมไปให้ดีเลยค่ะเสื้อกันฝนเอ่ยรองเท้ากันฝนเอ่ยหรือว่าร่มนะคะเพราะว่ายังไงเจอฝนแน่นอนค่ะระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ